ห้าสิบห้า ปีคือสามีเธอเนี่ยติดโควิด สิบเก้า
เธอก็เป็นคนเสี่ยงสูงก็ต้องแยกมา
ปรากฏว่าเช้าวันนี้ทางเจ้าหน้าที่จะต้องรับตัว
เธอคนนี้ไปตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าว่าเธอจะติดเชื้อเหมือนกับสามีหรือเปล่า
ปรากฏว่าพอเจ้าหน้าที่ไปรับอ้าวเธอเสียชีวิตไปแล้วค่ะ
คืออยู่ที่จุดพักคอยสี่วัน คือเสียชีวิตไปเลย ครับ
ก็เลยคาดว่าก็คงจะติดโควิดสิบเก้าจากสามีนี่แหละค่ะ
เจ้าหน้าที่มูลนิธิสว่างอริโยธรรมสถานบ้านหมี่ไปตรวจสอบนะคะ
ที่วัดน้อยยอดจันทร์อำเภอบ้านหมี่ลบบุรี
เป็นกุฏิไม้ยกสูงเรียงกันสามหลังอะค่ะ
ก็ใครที่ต้องกักตัวเป็นผู้ที่มีความเสี่ยงสูงเนี่ยก็แยกตัวมาอยู่ตรงนี้
ปรากฏว่านางบุญนาคอายุห้าสิบห้าปีที่มารออยู่ที่ศูนย์พักคอยเธอเสียชีวิตนะคะ
สภาพศพคือนอนหงายอยู่ที่หน้าประตูห้องใส่เสื้อยืดคอปกสีเหลืองกางเกงยีนขาสั้น
จากการชนะสูตรพลิกศพไม่มีแผลไม่มีร่องรอยการถูกทำร้าย
น่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า สามถึงสี่ ชั่วโมงค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดผู้ใหญ่กัญญานัทให้ข้อมูลแบบนี้นะคะ
บอกว่าผู้ตายเนี่ยเป็นผู้เสี่ยงสูงเพราะสามีติดโควิดสิบเก้า
ก็เลยมากักตัวที่ศูนย์พักคอยตรงนี้อยู่ที่นี่มาสี่วัน
วันนี้มีนัดตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ที่โรงพยาบาลบ้านหมี่
ตอนเช้าผู้ใหญ่บ้านไปเรียกไม่มีเสียงตอบรับ
ก็เลยไปเรียกคนที่กักตัวหลังอื่นแล้วก็ให้คนอีกหลังนึงอะ
ไปช่วยดูกันหน่อยปรากฏว่า ตัวนางบุญนาคเนี่ย
เรียกเท่าไหร่ก็ไม่ลงมาเรียกให้มากินข้าวก็ไม่ลงมา
เงียบมากมันแปลกก็เลยเข้าไปดู
ปรากฏว่าคือเธอเสียชีวิตเลยนะคะ
คือเจ้าหน้าที่ที่คอยดูแลเนี่ยเขาก็สะเทือนใจนะ
เพราะเขาก็คอยให้กำลังใจอยู่ตลอดนะคะ
บอกว่าเดี๋ยวก็ได้ไปตรวจแล้วถ้าติดเชื้อก็ได้ไปหาหมอแล้ว
แต่ปรากฏว่าเนี่ยมาเสียชีวิตอยู่ที่ศูนย์พักคอยแบบนี้
บ้านหมี่ก็ให้ทางอาสาสมัครกู้ภัยสว่างอริโยบ้านหมี่นำร่างของผู้เสียชีวิตไปชันสูตรนะคะ ก่อนที่จะมีพิธีฌาปนกิจนะคะก็ต้องชันสูตรให้ชัดว่าตกลงแล้วเธอเสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า ที่ติดมาจากสามีจริงหรือเปล่า ครับ